เอ๊ะแล้วที่ท่านนายกเศรษฐาพูดเรื่องการจะไปขอคำแนะนำ
อดีตนายกทักษิณหรือว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยเป็นยังไง
เพราะว่าอยากได้ประสบการณ์แล้วก็ความสามารถของนายทักษิณ
ซึ่งนายทักษิณก็พูดเสมอว่าพร้อมจะช่วยเหลือประเทศชาติ
ถ้าเกิดไม่ได้ติดขัดในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยสามารถดำเนินการได้
ท่านก็พูดอยู่เสมอว่ากลับมาคราวนี้
ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วท่านก็อยากจะ อยู่กับครอบครัว
ส่วนเรื่องของประเทศชาติไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามเนี่ย
ถ้าสามารถช่วยอะไรได้ก็ยินดี
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
ถ้าถ้าทุกอย่างมันอยู่ที่เป้าหมายที่ทำให้ประเทศชาติมันดีขึ้น
การบริหารราชการแผ่นดินท่านเองก็มีประสบการณ์
สามารถบริหารราชการมา สิบหก ปีติดต่อกันต่อเนื่องนะครับ

นะครับแต่ยังไงก็ดีก็ต้องดูดูข้อข้อกฎหมายต่าง
ท่านพ้นเรียบร้อยไหมแล้วว่ากฎหมายมีปัญหาอะไรไหมในเรื่องนี้
ส่วนทางด้านนายสุธินคลังแสง
ที่เป็นคนที่มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ
ควรให้โอกาสมารับใช้สังคม
อันนี้ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะ
ส่วนที่สวออกมาเบรกว่าไม่เหมาะสม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องรับฟังทุกความคิดเห็น
อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มฝั่งที่เห็นด้วยนะคะ ดอมคุณผู้ชมครับ
แต่มาดูฝั่งที่ไม่เห็นด้วยหน่อยละกันค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้นะ บอกว่าจะทำให้รัฐบาลเศรษฐาเสื่อม
ซึ่งนายกควรจะพูดกับสื่อต่างประเทศ
ว่าจะให้นายทักษิณจำคุกเหมือนประชาชนทั่วไป
เพื่อพดุงหลักนิติรัฐนิติธรรมความเท่าเทียม
เพราะว่าตอนนี้ใครก็จะมองว่านายทักษิณเนี่ย
กลายเป็นนักโทษเทวดา
ก็เช่นเดียวกันกับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย

ไปยื่นหนังสือร้องเรียนไงถึงอธิบดีกรมราชธรรม
ขอให้เปิดเผยรายละเอียดอาการป่วยของนายทักษิณ
ตั้งแต่อาการช่วงแรกที่ออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำ
แล้วเรื่องของที่ต้องผ่าตัด
ต้องผ่าตัดใหญ่รวมทั้งขอให้องค์กร
ด้านสิทธิมนุษยชนด้านกฎหมาย
หรือว่ากรรมธิการของสภาเข้าไปสังเกต
การป่วยของนายทักษิณหน่อยเพื่อความโปร่งใส

เพราะว่าเดี๋ยวจะรอคำตอบรอคำตอบเมื่อไหร่ล่ะ
พรุ่งนี้เลยวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี้ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ